หลังจากที่มีหนุ่มชาวนครราชศรีมานะคะ
มาร้องกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วยตามหาแม่ให้หน่อย

อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา

หายตัวไปตั้งแต่สิบสามธันวาคม

หายตัวไปไหนก็ไม่รู้แม่ขับรถก็ไม่เป็นขี่รถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้
ไปกดเงินออกครับแสนห้ากดทีเดียวแสนห้า
คือเต็มวงเงินเลยพอไปดูกล้องเป็นผู้ชาย
เขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วผู้ชายคนนี้มาเกี่ยวอะไรกับแม่ของเขา
แม่เขาจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่าก็ให้ตำรวจตามหาตำรวจเจอนะ
เจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเอราวันคุมพะวิพาทอายุห้าสิบสามปี
ตำรวจภูทรพระนครศรียุธยานำกำลังเข้าจับตัวนะคะ
เพราะว่านายเอราวันคนนี้เขาหนีไปหลบอยู่ที่บ้านหลังนึง
ในพื้นที่ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ว่าลูกชายที่มาแจ้งความว่าคุณแม่หายนะ
แจ้งความไว้กับตำรวจภูทรสูงเนินแล้วก็ประกาศตามหา

พอเจอตัวผู้ชายคนนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิด

เพราะว่าแม่เขาเป็นพยาบาลอยู่ที่โคราช

ทีเนี้ยของกลางยังมีนะเงินสดยังอยู่ อืม
เจอโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องมีสมุดธนาคาร
แล้วก็มีค้อนที่ใช้ทำร้ายร่างกายด้วย

นายเอราวันเขารับสารภาพแบบนี้ค่ะ
แล้วก็นัดเจอกันพูดคุยกัน
เขาบอกเขาคุยกันมาเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะคะ ครับ
แล้วก็แวะมาหาผู้เสียหายหลายครั้งที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มาตีสนิทยอมรับว่ามาตีสนิท
มาออกกลอุบายบังคับข่มขู่พาตัวผู้เสียหายเขาออกจากบ้าน
ช่วงเย็นสิบสามธันวาคม
พาผู้เสียหายไปเปิดโรงแรมที่จังหวัดสระบุรี
แล้วตัวผู้ต้องหาพาลูกชายสองคน เดินทางมาด้วย
ที่ปั๊มน้ำมันปตทในพื้นที่ตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยายอมรับว่ากดเงินออกมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ดเงินออกมาเสร็จ พาผู้เสียหายเดินทางไปจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วใช้ค้อนทุบค่ะ
ค้อนทุบผู้เสียหายจนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยตัวไป

ไม่ครับเป็นร้านข้าวครับ

เอาค้อนทุบเขาแล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่ร้านอาหารตอนตีสาม
คือกะว่าจะเป็นตายยังไงไม่รู้อะ

ทำร้ายเขาแล้วข่มขืนเขาแล้วทิ้งเขาเลย
แล้วคุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายรายอื่นอีกค่ะ อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเขาเห็นข่าวนี้ค่ะครับ
เขาก็เลยติดต่อไปที่ลูกชาย
ว่าเนี่ยเขารู้จักผู้ต้องหาคนนี้
เพราะตัวเธอเคยถูกหลอกให้ไปหาที่บ้าน
ร้านขายข้าวหลามที่ตลาดน้องมนต์จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ถูกกักขังถูกทุบตีโดนข่มขืน
ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็บังคับ
ให้ไปถอนเงินจากธนาคารแสนกว่าบาท
เอาเงินไปซื้อรถกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วรถกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชื่อเธอด้วย

เธอก็พยายามเอาชีวิตรอดหนีออกมา
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพแสนศุกร์
จากการสืบสวนสอบสวนตำรวจบอกว่า
โอ้โหผู้ต้องหารายนี้ เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเนี่ยนะ ครับ
อย่างน้อยหกครั้งเพราะมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อถึงหกราย

ไซต์หาคู่ค่ะแล้วก็เว็บเดียวเลยนะคะ
นัดคุยพูดจาคุยออกอุบายหลอกล่อ
เหยื่อหลงเชื่อตายใจพอเหยื่อออกมาพบ
ก็ทำร้ายร่างกาย แล้วก็บังคับถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
โอ้โหเบื้องต้นมีผู้เสียหายมาชี้ตัวแล้วสามรายนะคะ
ยังเหลืออีกสามที่ไม่ได้มาชี้ตัวนะคะ
ล่าสุดตำรวจได้เข้าช่วยเหลือผู้เสียหายที่เป็นพยาบาลแล้วค่ะ
ก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกค้อนทุบตามตัวเนี่ยหลายแห่ง

ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนขยายผล
ติดต่อตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
สพสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
อายัดตัวไปดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีไป
ทีนี้ผู้เสียหายรายอื่นที่ยังไม่ได้ไปชี้ตัว

เพราะอย่างที่บอกพฤติกรรมแบบนี้มันต่างกรรมต่างวาระ
ผู้เสียหายยิ่งหลายรายผู้ต้องหาจะได้โดนโทษหนักยิ่งขึ้น

ดูจากเหยื่อแล้วเนี่ยไอ้คนร้ายคนนี้มันก็จะเลือกผู้ที่มีอายุหน่อยใช่ไหม
อย่างพยาบาลท่านนี้ก็ห้าสิบแปดแล้วใช่ไหม
ก็นี่แหละฮะเป็นอุทาหรณ์นะว่าอย่าไปไว้ใจใคร
ขนาดคนอายุเยอะว่ามีประสบการณ์ในชีวิตเยอะยังตกเป็นเหยื่อได้